คราวนี้ค่ะผู้ชายคนนี้เอามีดฟันหัวตำรวจมันเกิดอะไรขึ้นคะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด
แล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมตำรวจพยายามจะจับกลุ่มตัว
แต่เขาต่อสู้แล้วก็มีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยดูจังหวะนี้หน่อยค่ะ
โอ้โห โอ้โหเป็นเหตุระทึกจริงนะฮะแล้วผู้ก่อเหตุเนี่ย
มีอาวุธยาวนะฮะ ใช่ค่ะแล้วก็ไปกลิ้งกันอยู่กลางทุ่งแบบนี้เนี่ยนะคะ
โอ้ตำรวจเนี่ย

ตำรวจชุดสืบสวนสพนาว่าที่นครพนม
จะจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนั้น
คือนายวุฒิชัยกันไลพันธ์อายุสามสิบสามปี

เนี่ยในมือเขามีมีดอยู่แบบนี้ค่ะ

ทีนี้ท้ายที่สุดเนี่ยคือเขาก็มีการต่อสู้กับตำรวจนะ
สู้กับสิบตำรวจโทปวริสคลีล้วน
จนล้มลงไปแล้วก็ไปคลุกอยู่ที่พื้นแบบนี้ค่ะ
เมื่อกี้เห็นไหมฮะว่าตำรวจนายหนึ่ง

กุมศีรษะเลยเพราะเขาเนี่ย

เอามีดพระฟันเข้าไปที่ศีรษะนี้ฮะ
ใช่ค่ะแล้วตอนที่กำลังจะจับกลุ่มตัวเนี่ยนะ
ทางสิบตำรวจโทปวริสเขายิงลงที่พื้นมาขู่ไง
แต่ว่าทางฝั่งผู้ชายคนนั้นน่ะ
นายวุฒิพันธ์ก็พยายามทำร้าย

มีตำรวจคือดาบตำรวจปฏิวัติ

มีดาบตำรวจปฏิวัตินะ

ทำไมร้อยตำรวจเอกศิราวุฒิเนี่ยโดนฟันที่จับหัวอยู่อะค่ะ

โอ้สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตัดสินใจค่ะ

แล้วคนร้ายก็ล้มลงแล้วก็จับตัวแบบนี้นะคะ
แปลว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยตำรวจหลายนายเลยได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยที่กลางทุ่งนาที่ตำบลนาว่า
แล้วตัวนายวุฒิชัยผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
เขาเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดค่ะ

แล้วก็วางแผนเข้าจับกลุ่ม
โอ้เห็นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุนี่
เป็นมีดยาวเลยนะคะ ทีนี้จับกลุ่มตัวได้ก็แน่นอนค่ะต้องถูกส่งดำเนินคดี ส่วนอาการของตำรวจเนี่ยอย่างร้อยตำรวจเอกศิราวุธเนี่ยนะคะ เอ่อที่หัวด้านขวา
เนี่ยต้องเย็บสามเข็มอาการเป็นยังไงบ้างตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ